มาดูข่าวกันหน่อยคุณผู้ชมมีเรื่องราวอื้อฉาวในวงการครูครับที่นครปฐมเนื่องจากว่ามีการถ่ายภาพไปแฉในทวิตเตอร์ว่ามีคุณครูผู้ชายคนหนึ่งครับเขาไปเรียกนักเรียนชาย ที่สอบตกแล้วก็จะติดศูนย์เนี่ยไปที่ห้องเรียนปิดประตูแล้วก็เรียกไปนั่งข้างๆโต๊ะคุณครูทีละคนอืม ทีละคนสำเร็จความใคร่ให้กับนักเรียนเอามือไปจับไปลูบไปคำบางคนมีการก้มไปหอมก้มไปทำนั่นทำนี่อะไรแบบนี้นะฮะเนี่ย
เป็นเรื่องราวที่มันกำลังเป็นที่สนใจของคนในสังคมมากในตอนนี้ นะครับเขาบอกว่าเป็นการทำเพื่อแลกเกรดบางคนยอมเพราะว่าไม่อยากจะตกไม่อยากจะซ้ำชั้นอะไรแบบนี้ก็ยอมให้คุณครูทำไปนะฮะโดยเพจ Rescue Society ได้โพสต์รูปภาพพร้อมกับข้อความบอกว่าเป็นเหตุที่คุณครูโรงเรียนมัธยมโรงเรีค่ะ ยนดังที่นครปฐมไปจับอวัยวะเพศของเด็กและสำเร็จ
ความไคร้ให้กับนักเรียนชายชั้นมต้นเกือบยกห้องเพื่อแลกเกรด
ต้นทางที่โพสต์เรื่องนี้จากทวิตเตอร์แล้วก็มีคลิปสั้นคล้ายกันกับภาพนิ่งครับ
เห็นผู้ชายคนนี้เสื้อแดงซึ่งเป็นคุณครูตัวใหญ่อวบหน่อยนะฮะ
นั่งโอบเด็กนักเรียนชายอยู่แม้ภาพจะไม่ค่อยชัดนะฮะ
แต่ว่ารายละเอียดที่มีการโพสต์เอาไว้เนี่ยก็ชัดเจนว่า
ผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นคุณครู
ส่วนอีกคนนึงที่นั่งอยู่กับเขาคือนักเรียนชายซึ่งตกเป็นเหยื่อ
ว่าคุณครูคนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้หลายครั้งแล้วทั้งเรื่อง
การให้เด็กจ่ายเงินเพื่อแลกเกรดบ้างนะฮะล่าสุดเนี่ย
ให้เด็กนักเรียนชายชั้นมสามที่เรียนด้วยเนี่ยแล้วแนวโน้ม
คือติดศูนย์เนี่ยสอบไม่ผ่านเนี่ยไปหาที่ห้องแล้วก็สำเร็จความ
ใคร่ให้กับเด็กเพื่อแลกเกรดนักเรียนชายทั้งห้องมีไม่โดน
คนเพราะสอบผ่านสอบผ่านสองคนอีกคนยอมติดศูนย์เพราะไม่
อยากถูกกระทำแบบนี้ที่เหลือติดศูนย์แล้วก็เลยยอมให้
ครูทำแบบนี้ทั้งหมดนะฮะเขาใช้ช่วงพักกลางวันคุณผู้ชมเรียก
ให้เด็กไปที่ห้องเรียนปิดประตูห้องล็อกเลยและเริ่มทำ
พฤติกรรมแบบนี้กับเด็กทีละคนทีละคนนะมีการไปจับอวัย
ว่าเพศของเด็กเอาออกมาสำเร็จความไคร้สารพัดจะทำโดยที่ไม่
ละอายว่าเด็กที่นั่งอยู่เขาก็เห็นหมดเลยนะฮะแล้วทำจนครบ
ทุกคนนะครับน้องบอกว่าที่ยอมเนี่ยเพราะไม่อยากติดศูนย์
ไม่อยากเรียนมสามฉันอยากจะข้ามไปเรียนต่อมสี่หรือว่าออก
เรียนที่อื่นก็ว่าไปนะฮะที่สำคัญจะบอกว่าคือไม่อยากจะบอกให้
พ่อแม่รู้เพราะว่าก็อายเหมือนกันนะฮะรุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นแรก
โดนครูเนี่ยทำแบบนี้รุ่นก่อนก็เคยโดนมาแล้วนะครับ
นี่เป็นข้อมูลที่ได้มาจากนักเรียนซึ่งตกเป็นเหยื่อด้วย
ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปโรงเรียนที่เกิดเหตุอยู่
เรื่องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณครูชายคนนี้เขาบอก
ว่าเป็นคุณครูชายที่สอนวิชาภาษาอังกฤษนะฮะ ซึ่งก็ไปเจอ
ภูมิในการโรงเรียนมัธยมที่เกิดเหตุนะฮะเขาก็บอกว่าโรง
เรียนเนี่ยกำลังตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงอยู่นะพร้อมกับ
รายงานไปยังผู้บังคับบัญชาทราบแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่
สามารถให้ข้อมูลต่างได้เดี๋ยวจะไปกระทบกับเรื่องของการ
สอบสวนต้องรอผลการสอบให้เสร็จสิ้นก่อนแล้วก็จะมีการ
รายงานตามขั้นตอนต่อไปถ้าอาจารย์คนนี้ตามภาพตามคลิป
กระทำผิดจริงต้องมีบทลงโทษขึ้นอยู่กับสพ
ขณะที่ศูนย์ดำรงธรรมนครปฐมได้มีการติดตามข่าว
เรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศนักเรียนในนครปฐมทั้ง
ศูนย์ดำรงธรรมนครปฐมทั้งศูนย์ดำรงธรรมกำแพงแสนก็
มีข้อมูลหลายอย่างแล้วก็ประสานไปยังโรงเรียนต้นสังกัด
เป็นที่เรียบร้อยแล้วคาดว่าหลังจากนี้ไม่เกินสามวันเรา
รู้ผลสรุปแล้วก็แจ้งไปยังสพเพื่อตั้งกรรมการ
สอบวินัยคุณครูคนนี้แล้วก็จะลงโทษต่อไปขอให้มั่น
ใจว่าตอนนี้ทุกฝ่ายไม่ได้นิ่งเฉยกับเหตุการณ์ที่เกิด